รายงานออกมาแล้วจากทางสบคนะฮะสำหรับผู้ติดเชื้อ
รายใหม่ประจำวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม ราย
ก็แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำอีก สามร้อยสิบสาม รายนะครับ
รวมแล้วตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเรา
ก็คือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปด ราย
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตประจำวัน
ก็ยังคงทะลุร้อยยังคงสูงอยู่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าราย
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า
ก็คือ หกพันสามร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ
ส่วนในช่องสีเขียวตัวเลขรักษาหายแล้ว
รายวันนะฮะก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ราย

สีแดงผู้ติดเชื้อเพิ่มกับช่องสีเขียวรักษาหายแล้ว

จะได้เปรียบเทียบรายวันกันนะฮะว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ตอนนี้
คือเติมเข้ามาในระบบสาธารณสุข
แต่ว่าผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วต่อวัน

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ต้องมาดูยอดผู้ที่ยังรักษาอยู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยที่รักษาอยู่ทั้งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลสนามแล้วก็อื่นมีอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าราย
ใช่นะครับถ้าแยกตัวเลขรายจังหวัดกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าผมเห็นข้อมูลจากสบคมาแล้ว
กรุงเทพมหานครวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ รายนะครับ
สมุทรปราการมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังอยู่ที่หลักพันกว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ
ส่วนสมุทรสาครก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของชนบุรี
ก็โอ้โหหลักพันต่อเนื่องเป็นวันที่สิบแล้ว
ชนบุรีนี่ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด รายนะครับ
สำหรับที่ชนบุรีน่าเป็นห่วงในคลัสเตอร์ของโรงงาน
และสถานประกอบการต่าง

ใช่ครับแล้วไปเจอว่ามีคนงานมีผลบวกอยู่สามสิบราย
ทีนี้ทางจังหวัดก็เลยมีคำสั่งให้โรงงานแห่งนี้
วันคนงานเป็นพันต้องอยู่เฉพาะในโรงงานเท่านั้น
ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่คนงานเขาไม่เข้าใจ
เขาไม่ต้องการที่จะอยู่ภายในโรงงานถึง ยี่สิบแปด วัน
เพราะเขาต้องกลับห้องกลับอะไรบ้างนะฮะ
แต่ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ประท้วงวุ่นวายแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
แต่ว่ากว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็กว่าคนในโรงงาน
เขาจะผู้นำในโรงงานนะนะ
เขาจะมีการพูดคุยผ่านไมโครโฟน
เพื่อที่จะพูดกับแรงงานทั้งหมดนะฮะ
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวต่างชาติด้วย
นะครับก็ใช้ภาษาต่างชาติในการพูดคุยกันเนี่ยนะฮะ
จนกระทั่งกลุ่มคนงานเริ่มจะเข้าใจนะครับ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องไปพูดคุย
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะคุณนะทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคง

แล้วก็มีการพูดคุยกับ กลุ่มคนงานตัวแทนของคนงานเนี่ยนะครับ
คือตัวแทนเขาบอกว่าคือคนงานยังไม่เข้าใจ
หรือว่าต้องอยู่ที่โรงงานยี่สิบแปดวันโดยไม่ได้กลับห้องเลยหรือเปล่า

ใช่ฮะมันก็เลยเป็นช่วงของการเจรจาพูดคุย
กว่าจะสงบลงแบบนี้ได้นะคุณนะ
ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เล็กอย่างนะฮะคนที่มารวมตัวกันอยู่เป็นพันคน
กลัวเรื่องของการประบาดของโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
คุณดูสิคือบางทีพอคนไปยิ่งออรวมกัน

ใช่นะฮะแล้วก็ถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
เมื่อกี้เราเห็นโอ้โหคนงานบางคนนะคุณ

มีการถีบกระจก ของห้องปฏิบัติการ
ของห้องในโรงงานเนี่ยนะฮะมีการถีบการทุบเนี่ยนะครับ
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ของสพบ้านบึง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ได้ดูแลความสงบเรียบร้อย
ในอำเภอบ้านบึงและสาธารณสุขลงพื้นที่
เพื่อรับฟังข้อเรียกร้องของแรงงานนะครับ
โดยกลุ่มแรงงานต่างด้าวทั้งกัมพูชา
แล้วก็เมียนมาร์ในโรงงานแห่งนี้นะครับ
เรียกร้องให้โรงงานคือหยุดชั่วคราวก่อน
และให้ทางโรงงานต้องเร่งตรวจหาผู้ติดเชื้อ
นำตัวผู้ป่วยส่งรักษาอย่างทันท่วงที
ป้องกันการประบาดในโรงงานแห่งนี้
คือคนในโรงงานเขาเข้าใจเข้าใจส่วนนี้นะคุณนะ
ว่าถ้ามีการประบาดของโควิดสิบเก้า เนี่ยมันอันตรายนะครับ
ไม่อยากให้มีผู้ติดเชื้อมาปะปนกับคนงานคนอื่น

นอกจากนี้ก็มีการเรียกร้องให้คนงานที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ไปกักตัวด้านนอกโรงงาน
และไม่เข้ามากักตัวภายในโรงงานนะครับ
เรื่องนี้ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอบ้านบึงนะครับ
ก็คือนายวัชรินสงรักพูดคุยทำความเข้าใจเบื้องต้น
เพราะมันมีความจำเป็นที่จะต้องคัดแยกกลุ่มเสี่ยง
ผู้ติดเชื้อส่งรักษาหรือกักตัวเพื่อสังเกตอาการนะครับ
โดยทางนายจ้างจะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ

ไม่ให้เกิดการติดเชื้อออกไปข้างนอก
คือต้องควบคุมทั้งกลุ่มคนที่ติดเชื้อแล้ว
หรือกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดหรือคนในโรงงานทั้งหมด

อย่าทะลุออกไปถึงเขตชุมชน แต่ว่าต้องมีการจัดโซนข้างในเพราะว่าอย่างที่บอกไงคือคนงานบางคนเขาเข้าใจว่าให้มาคนติดเชื้อให้มาอยู่ในโรงงานมันจะอยู่
กลายเป็นแหล่งกำเนิดของโควิดสิบเก้าภายในโรงงานเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับในอำเภอบ้านบึงก็บอกนะฮะว่า
จะได้เสนอให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
สั่งปิดสารประกอบการเบื้องต้นก่อนเป็นระยะเวลาสามวัน

คือทางโรงงานต้องมีการพูดคุยกัน
ทางเจ้าของโรงงานหรือว่าผู้ที่คุมโรงงาน
ต้องมีการพูดคุยกับพนักงานเพื่อที่จะเตรียมตัวในการจัดสถานที่สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการ bubble and seal การควบคุมให้อยู่ใน
พื้นที่โรงงานให้ผู้บริหารได้พูดคุยกับพนักงานทำความเข้าใจกันซะนะครับเพราะตอนนี้พนักงานบางส่วนไม่เข้าใจหลายอย่าง
สองคือเหมือนกักขังพวกเราไว้หรือเปล่า

แล้วก็ทีนี้ถ้าพูดคุยกันทำความเข้าใจแล้ว

หลังจากทางเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยทำความเข้าใจผ่านล่ามกันแล้วนะครับ
ทางกลุ่มแรงงานทั้งหมดก็ยินยอมพร้อมใจ
รับกับข้อตกลงต่างก็แยกย้ายกันกลับที่พักก่อน
คาดว่าแรงงานทั้งหมดมีตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะฮะ
และขอให้ทางเจ้าของโรงงานและผู้บริหาร
เตรียมสถานที่ให้พร้อมด้วยนะครับ

คือทางจังหวัดชมบุรีเขาห่วงมากสถานประกอบการ
เพราะตอนนี้มีคลัสเตอร์ของสารประกอบการ
โรงงานต่างในพื้นที่ชมบุรีหลายแห่งแล้ว
และอีกอย่างนะคุณนะหอพักที่ทั้งสารประกอบการ
จัดหาให้นอกโรงงานเนี่ยนะ
หอพักที่คนงานเช่าอยู่กันเอง
มักจะเป็นที่อยู่ของพนักงานหลายบริษัทปะปนกัน

เราก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนงานเขาจะอยู่ในพื้นที่

แล้วถ้าสมมุติเกิดว่ามีการไปเจอกันคุยกันระหว่างโรงงาน

ใช่มันจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อกระจายข้ามบริษัทได้
นี่ฮะก็เลยเป็นมาตรการที่เข้มงวดนะครับ

ก็เพิ่งจะรายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ราย
แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีกหกราย
แล้วก็ยังพบผู้ติดเชื้อกระจายครบทุกอำเภอ
มากที่สุดที่อำเภอเมืองชมบุรี สามร้อยหกสิบเก้า ราย
อำเภอศรีราชา สามร้อยหกสิบเจ็ด ราย และอำเภอบางละมุง สองร้อยห้าสิบหก ราย

กำลังรอผลการตรวจหาเชื้ออีกเป็นพันลายด้วยนะฮะ
นี่คือพื้นที่ชนบุรีนะครับ ค่ะ